จากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวที่กัมพูชา
พอไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะคะ
ไปเห็นว่านมโรงเรียนเขียนว่านมโรงเรียน

ใช่ค่ะอยู่ในเชลฟนะคะหรือว่าชั้นของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง
และขายราคาแพงด้วย สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาท
เกิดข้อสงสัยแล้วก็นำมาซึ่งการตรวจสอบนะคะ
ผลการตรวจสอบเรื่องของนมโรงเรียนที่พบว่ามีการไปวางจำหน่ายที่กัมพูชา
เบื้องต้นชัดเจนนะครับว่าสหกรณ์วังน้ำเย็นตั้งใจผลิตเกินโควต้า
เพื่อนำไปจำหน่ายที่ประเทศเพื่อนบ้านครับ
นมโรงเรียนที่พบว่ามีการวางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อของกัมพูชา
นายสัตวแพทย์ภัยโรธเฮงแสงชัย
ในฐานะเป็นประธานชุดเฉพาะกิจการตรวจสอบเปิดเผยว่าเป็นนมโรงเรียนที่ผลิตโดยสหกรณ์วังน้ำเย็นครับ
ซึ่งทางสหกรยอมรับว่าส่งจำหน่ายให้กับร้านในกัมพูชาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
รวมมูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาทเพราะว่าได้ราคาดีกว่าเท่าตัว

หากส่งให้โรงเรียนในไทยแบบถุงพาสเจอร์ไรท์จะคิดราคา หกบาทห้าสิบแปด สตางค์
แบบกรองเนี่ยเจ็ดบาทแปดสิบสองสตางค์
ขณะที่ราคาที่ส่งจำหน่ายในกัมพูชาอยู่ที่ประมาณกล่องละ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทก็เป็นเท่าตัวเลยนะครับ
ทางด้านของนายสัตวแพทย์ไพโรธก็บอกว่า
มโรงเรียนที่สหกรณ์วังน้ำเย็นส่งไปนั้นเป็นส่วนที่ตั้งใจผลิตเกินจากโคต้า
ที่ต้องส่งให้กับโรงเรียนในไทยทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ แห่ง
ถือว่ากระทำผิดตามประกาศคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมที่ระบุว่า
ให้ผู้ประกอบการนะครับผลิตนมแล้วก็ผู้รับจ้างขนส่งนะครับดำเนินการจำหน่ายและขนส่งผลิตนม
เพื่อจำหน่ายเฉพาะในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนและจำหน่ายในประเทศไทยเท่านั้น
ย้ำว่าต้องจำหน่ายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ
เรื่องนี้ก็จะมีการพิจารณาลงโทษตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งการลงโทษนั้นทางสากรวังน้ำเย็นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอย่างแน่นอนนะครับ
โดยช่วงบ่ายคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายของวันนี้นะครับทางด้านของนายธิรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
จะแถลงผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายสัตวแพทย์ไพโรธก็บอกด้วยนะครับว่าการส่งไปกัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งมาจากความต้องการของตลาดที่กัมพูชา
ที่เชื่อมั่นในคุณภาพนมโรงเรียนของประเทศไทยแต่ว่าย้ำคุณผู้ชมว่าการทำแบบนี้เป็นการผิดตามประกาศของคณะกรรมการโคนม
และผลิตภัณฑ์นมเรื่องหลักเกณฑ์เกี่ยวกับนมโรงเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ย้ำว่าต้องจำหน่ายในประเทศไทย
ถ้าทำผิดเงื่อนไขต้องลดสัดส่วนโคต้าตามสัดส่วนนั่นเองนะครับ
ก็มีคำว่านมโรงเรียนอยู่ แล้วแล้วเป็นภาษาไทยด้วยนะคะเป็นนมสำหรับเด็กๆนะคะห้ามนำไปขายนอกราชอาณาจักรอืม ครับใช่ครับ